ครับเดี๋ยวไปดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะครับเกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาถนนรัฐนาธิเบสนะครับ
ชายหนุ่มคนหนึ่งเขาขี่มอเตอร์ไซค์ไปจะไปรับแฟนสาวช่วงกลางดึกนะฮะ

แล้วไปเสียหลักล้มอยู่กลางถนนโชคร้ายมากคือถนนมันก็มืดอยู่นั่นแหละนะ
เจ็บค่ะทับแล้วก็ลากไปเลยนะฮะสุดท้ายเขาเสียชีวิตนะครับท่านผู้ชมครับ
และนี่ฮะคนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยเขาล้มอยู่นี้แล้วนี่
คันนี้มาเลนขวาทับ

แล้วก็ไปจอดอยู่ตรงนั้น สุดท้ายเขาเสียชีวิตนะครับ ใช่ค่ะ
ตรงนี้นะฮะถามว่ามันมืดแบบมืดตึ๊บเลยไหมมันก็ไม่ใช่หรอก
มันก็พอจะมีแสงไฟให้เห็นอยู่บ้างอ่าเดี๋ยวรอฟังแท็กซี่แล้วกันนะครับ
ว่าเขาว่าอย่างไรนะครับท่านผู้ชมครับแต่เหตุการณ์นี้เนี่ย
คนขี่จักรยานยนต์คนนี้โชคร้ายมากเสียชีวิตนะครับ
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายชุติชัยสานูอายุเพิ่งยี่สิบสองปีนะครับ
เป็นพนักงานของการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับเสียชีวิตอยู่ในที่เกิดเหตุเลยนะฮะ
แล้วก็มีจักรยานยนต์ของเขาที่ พังเสียหายอยู่ รถแท็กซี่สีเขียวเหลืองคันนี้
มีนายนัทประพัฒน์เลิศขจรวุฒิอายุหกสิบสี่ปีเป็นคนขับก็ยืนรอให้การกับตำรวจอยู่นะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ถนนติวานนท์ปากซอยติวานนท์หนึ่งทับสองนะครับ
ในพื้นที่จังหวัดนนทบุรีช่วงสี่ทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมา
นี่โชเฟอร์แท็กซี่นะฮะ แล้วมีคนที่เดินอยู่ที่แถวริมถนนเนี่ยเขาเห็นเหตุการณ์
บอกว่าเห็นจักรยานยนต์ของผู้ตายขี่มาแล้วไปสะดุดร่องกลางถนน รถเสียหลักล้ม
คือตอนที่เขาล้มแล้วก็นอนฟุบอยู่กลางถนนเนี่ยผู้คนแถวนั้นกำลังจะวิ่งไปช่วยกันนะฮะ
แต่อยู่ดีแท็กซี่คันนึงเนี่ยขับมาแล้วเหยียบร่างเขาไปเลย แล้วก็ลากต่อไปอีกหน่อยนึง
เดี๋ยวฟังเสียงชาวบ้านแถวนั้นก็แล้วกันนะครับ
เขาคงจะแบบเจ็บแล้วก็มึนอยู่กำลังแบบกำลังจะลุกขึ้นอยู่เลยฮะ
ที่คุณผู้หญิงท่านนี้บอกนะฮะ
คือกล้องหน้ารถที่บันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้เนี่ย
จะมีแท็กซี่คันหนึ่งอยู่ข้างหน้าเขาเนี่ยแท็กซี่คันนั้นเนี่ยเห็นแล้วล่ะ
ก็เปิดไฟกระพริบแล้ว แต่คันที่มาทางฝั่งเลนขวาเนี่ย
จักรยานยนต์เขาล้มอยู่พอดีเนี่ยเขาบอกเขาไม่เห็น
โชเฟอร์แท็กซี่คันที่ทับไปเนี่ยบอกว่าก็ขับมาถึงจุดเกิดเหตุ
เขาไม่เห็นจริงไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีอุบัติเหตุอยู่ตรงข้างหน้า
คือพอขับมาแล้วช่วงที่เหยียบไปเนี่ยทับไปเนี่ย
รู้สึกแค่ว่าล้อรถของเขาเนี่ยมันเหยียบอะไรบางอย่าง
คือเหยียบเนี่ยเขาบอกเหยียบจนหน้ารถมันเชิดขึ้นอะ แล้ว
ขับไปต่อไม่ได้ สังเกตเห็นอีกทีเอ้าจักรยานยนต์อยู่ข้างทาง
แล้วมีคนวิ่งกรีดร้องมาด้วยความตกใจถึงเพิ่งรู้ว่าเอ้าที่เหยียบไปเนี่ย
คือเหยียบคนแต่เขายืนยันว่าเขาไม่เห็นจริง
ริงฮะ มาทางตรงแล้วเราเรายังไงต่อ แล้วก็แล่นมาถึงเนี่ยผมไม่ผมไม่เห็น เออพอมาเห็นเนี่ย มันขึ้นไปแล้ว อ่า ไม่เห็นแล้ว ก็คือทับแล้ว อ๋อ แต่ไม่
เห็นไหมตอนตอนนี้วิ่งมาไม่เห็นอยู่แล้วนะ ไม่เห็นเขาเกิดอะไรกันเนี่ยไม่เห็นเพราะมันไม่มีสัญญาณอะไร ครับ คือเห็นอีกทีก็คือทับเลย
คืนที่ผ่านมานะครับประมาณสี่ห้าทุ่ม
วันนี้เราลงพื้นที่ไปนะครับทุกผู้ชมครับ
ตรงจุดกลางถนนเนี่ยทางครอบครัวของผู้ตาย
มาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณอยู่นะครับทุกผู้ชมครับ

บอกว่าจุดเกิดเหตุเป็นช่วงลงสะพานข้ามแยกติวานนท์
รถที่มาแถวนี้เนี่ย บางทีก็ประสบอุบัติเหตุกันบ่อยนะ
โดยเฉพาะช่วงกลางคืนประสบอุบัติเหตุกันบ่อยมาก
มันเป็นช่วงทางลงสะพานพอดี
ส่วนศพของผู้เสียชีวิตคือนายชุติชัย
ถูกส่งไปชนะสูตรที่นิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินะครับ
วันนี้มีแฟนสาวกับครอบครัวมาติดต่อรับศพนะครับ
แฟนสาวอายุยี่สิบสี่ชื่อคุณนัทธริกาบอกว่าเมื่อคืนนี้
แฟนนุ่มก็คือคุณชุติชัยเนี่ยขี่จักรยานยนต์จะมารับที่บ้าน
จะมารับที่ห้างแถวย่านบางใหญ่นะ
บอกว่ากำลังจะไปนะ พิมพ์มาเนี่ยยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาที
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยประมาณสี่ทุ่ม
เธอบอกว่าเธอรออยู่ที่ที่ห้างย่านบางใหญ่เนี่ย
คือปกติถ้าแฟนนุ่มส่งข้อความมาบอกจะมาถึงแล้วเนี่ย
ไม่เกินยี่สิบนาทีถึง เมื่อคืนรอแบบเอ๊ะทำไมยังไม่มาสักทีนะ
สุดท้ายมีคนแจ้งข่าวก็คือแฟนนุ่มเสียชีวิตด้วยเหตุการณ์นี้
ขณะเดียวกันนะครับคุณแม่เนี่ยบอกว่าลูกชายเนี่ยมีความฝันอยากทำงานรับราชการ
จะได้เลี้ยงดูพ่อแม่ยามแก่เท่าเพิ่งสอบผ่านได้เข้าเป็นพนักงานของการรถไฟ
แห่งประเทศไทยได้ไม่นานเท่านั้นเอง
ที่ติดใจก็แค่เรื่องว่า ถ้าที่ ฟังเหตุการณ์จากผู้เห็นเหตุการณ์นะคะว่าน้องอะล้มก่อนแล้วก็ถึงจะมีแท็กซี่
มาชนอีกทีนึงใช่ไหมคะ แต่ว่าเท่าที่ดูแบบว่าถนนอะไรอย่างเงี้ย
แม่มีลูกยากไง เออนั่นแหละเขาก็เลยเหมือนคล้ายว่า
ลูกคนเดียวด้วยฮะคุณแม่บอกว่าตอนนี้รับศพลูกชายไปแล้วนะครับ
ก็จะนำไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดที่จังหวัดนครสวรรค์นะฮะ
ส่วนเรื่องทางคดีเนี่ยเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะรวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วก็แจ้งข้อหากันต่อไปเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น